คุณผู้ชมครับ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันอนุรักษ์ควายไทย
ยังพอจำเจ้าทองคำที่เป็นข่าวโด่งดังเมื่อเมื่อหลายปีก่อนได้ไหมที่ชัยนาทอะ ครับ
มันถูกขโมยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเจ้าของเขาเนี่ยบอกว่าช่วยกันหาเบาะแสหน่อยนะฮะ
รถกระบะสีน้ำเงินที่มาขโมยเจ้าควายทองคำไป

คันนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้พี่คล้าวสองพันสิบแปดครับ
หรือผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสุรัตน์แพ่วเกรดโพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัว
ระบุข้อความบอกว่าขอความช่วยเหลือเพื่อนทุกคนนะครับ
ควายทองคำถูกขโมยไป อยากขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆที่เห็นเบาะแส
รถคันที่ขโมยขึ้นไปทางเขาราวเทียมมุ่งหน้าไปทางหนองแจงเด่นใหญ่
ช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนี่คือเจ้าตัวนั้นนะฮะ
ในคลิปนะได้มีการแนบภาพจากกล้องวงจรปิดที่น่าจะเป็นรถของคนร้ายที่เข้ามาขโมยควายเอาไว้ด้วยคือคันนี้ครับ
ทีมข่าวสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่พี่คล้าว สองพันสิบแปด นะครับ เจ้าของโพสต์เล่าบอกว่า คุณนักข่าวเอ้ย สิบหก พฤษภาคมนะ
เขาพาเจ้าทองคำเนี่ยซึ่งเป็นควายยิ้มนะครับที่เคยเป็นข่าวโด่งดังเมื่อหลายปีก่อนออกไปกินย่าในแปลงย่า
แล้วจากนั้นนะเขาก็ไปช่วยแฟนขายของในตลาดพอกลับมาไอ้ทองคำมันไม่อยู่แล้ว นะครับ และที่ริมแปลงมันมีรอย มีรอยลวดขาดนะฮะแล้วมีรอยเท้าของเจ้าทองคำเนี่ยเดินออกไปมันอารมณ์ ดีไหมครับ ตั้งแต่กลับมา
แต่พอเดินตามรอยเท้าไปเอ้าทำไมอยู่ดีๆรอยเท้ามันหายไป จึงไปแจ้งความที่สภ.เนินขามครับแล้วก็เอาเรื่องมาโพสต์ขอเบาะแสจากพลเมืองดี
ส่วนภาพวงจรปิดที่เห็นเป็นภาพที่ชาวเน็ตส่งเบาะแสเข้ามา บอกว่าเขาเห็นรถขนควายผ่านหน้าบ้านไปเป็นรถกระบะสีน้ำเงินนะเห็นป้ายทะเบียนไม่ชัดหรอก
แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นรถกระบะที่มาขโมยเจ้าเจ้าทองคำไป ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังตามหารถคันนั้นไม่เจอ จึงอยากจะขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีนะครับ ช่วยแจ้งเบาะแสกันมาเยอะๆนะครับ เขาจะตามหาควายสุดที่รักเขาให้เจอครับ